คุณผู้ชมฮะเกิดเหตุฆาตกรรมสะเทือนขวัญที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
เพราะว่าชายวัยห้าสิบปีถูกฆ่าปาดคอ
แล้วก็ทิ้งศพหน้าคว่ำจมโอ่งน้ำขนาดใหญ่ใกล้กับบ้านเขาเนี่ยแหละนะครับ
นี่คุณผู้ชมสภาพศพที่ถูกทิ้งไว้ในโอ่งขนาดใหญ่นะฮะ
คือบ้านต่างจังหวัดจะมีโอ่งแบบนี้นะคุณนะ ใครจะไปคิดว่าจะมีศพอยู่ในนี้นะครับ ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งในตำบลหนองแวงควงที่อำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ตำรวจได้รับแจ้งก็ไปพร้อมกับแพทย์และกู้ภัยเข้าตรวจสอบ
แล้วก็ต้องนำศพออกมาจากโอ่งเพื่อชนะสูตรศพในเบื้องต้นนะครับ
ผู้เสียชีวิตก็คือนายชัยยุทธ์ผากาเกตอายุห้าสิบปี
ถูกฆ่าปาดคอฮะเสียชีวิตลักษณะคว่ำหน้าอยู่ในโอ่งน้ำขนาดใหญ่
ซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับบ้านของเขานะครับเพราะว่าโอ่งน้ำอยู่หน้าบ้านญาติ
ตรวจสอบบาดแผลเพราะว่ามีรอยของมีคมปาดจนเป็นแผลยาว สิบ เซนติเมตรครับ
ลึกประมาณห้าเซนติเมตรตัดหลอดลมแล้วก็หลอดเลือดจนขาดนะครับ
ทีนี้ตำรวจตรวจหาหลักฐานที่หน้าบ้านของผู้ตาย
พบมีดอิโต้และมีดทำครัวรวมสองเล่มเปื้อนเลือดถูกทิ้งอยู่บนเตียง
ตำรวจตรวจยึดไว้เป็นหลักฐานทั้งหมดครับ

ฟังคำบอกเล่าจากปากของญาติผู้ตายไหมคุณ

นางรัฐดาพรสมศิลายุสี่สิบเจ็ดปีลูกพี่ลูกน้องกับผู้ตายเล่าให้ฟัง
บอกว่าเมื่อเช้ามืดตื่นนอนมาตีห้าครึ่งจะเตรียมนึ่งข้าวครับ
ก็เลยเดินไปตักน้ำในโอ่งนี้โอ่งนี้นะคุณนะ

ตักน้ำขึ้นมาแล้วเนี่ยมาดูน้ำเอ๊ะทำไมน้ำมันมีสีแดง

น้ำมันแดงเนี่ยตอนตักไม่ได้เฉง้อไปมองนี่นะฮะ

ตักน้ำออกมาแล้วน้ำมันมีสีแดงผิดปกติ
ก็เลยตะโกนเรียกญาติให้มาช่วยกันดูนำไม้มาเขียดูในโอ่งครับ

ครับตกใจมากและอย่างที่แดงคือเลือดที่ทะลักออกมาจากศพนะฮะ

รีบแจ้งตำรวจมาตรวจสอบนะครับ
ขณะที่แม่ของผู้เสียชีวิตก็เล่าให้ฟังนะฮะ
บอกว่าเมื่อคืนไปจำศีลที่วัดในช่วงเทศกาลเข้าพรรษา
ช่วงตีหนึ่งตื่นมาเตรียมหุงข้าวทำอาหารเพื่อทำบุญ
ระหว่างนั้นนะมันเหมือนมีอะไรแปลก
ได้ยินเสียงคล้ายลูกชายตะโกนเรียกบอกแม่แม่แม่
แต่ตัวแม่เองมองหาไปตามเสียงไม่เห็นตัวลูกชายครับ
และประมาณหกโมงเช้าหลานสาวที่พบศพ
ก็มาบอกว่าลูกชายแม่เสียชีวิตในโอ่ง
แม่ตกใจมากก็รีบกลับมาดูศพลูกนะครับ
มีเมื่อคืนนี้ลูกไปเอิ้นเอาลูกไปเอิ้นว่า แม่แม่เอิ้นสามเที่ยล่ะเอิ้นสามเที่ยแม่ก็เลยลุกมาอังปูมาเอิ้นแม่หยังแต่เด็กแท้บัดนี้มาเบิ่งนาฬิกามันผัดตีหนึ่งกว่าตีหนึ่งกว่าก็เลย มาส่องหาลูกไปเห็นก็เลยไปล้างหน้าล้างตาก็ตี
ก็เลยขึ้นไปนั่งสมาธิแม่อยู่วัดค่ะ แม่นอน แต่เสียงลูกกันน่ะ เสียงผู้ใดผู้อื่น โอ้โห ตอนนี้ตำรวจต้องหาหลักฐานทั้งหมดนะครับ
เพราะว่าญาติญาติเชื่อนะครับว่าผู้ตายถูกฆาตกรรมคุณ
มีข้อสงสัยหลายอย่างเอ๊ะทำไมผู้ตายถึงเดินมาที่หน้าบ้านญาติตรงนี้
ห่างจากบ้านของผู้ตายเองร้อยเมตร
ก็ต้องไปดูนะว่าผู้ตายถูกเชื่อดมาตั้งแต่เมื่อไหร่ตรงไหน

ส่วนนี้อาวุธเป็นอาวุธที่ใช้ในการเชื่อดคอผู้ตายหรือเปล่า
ญาติพี่น้องไม่เชื่อนะว่าผู้ตายจะฆ่าตัวตายเชื่อดคอตัวเอง
แล้วก็เดินมาเสียชีวิตในบ่อมันเป็นไปไม่ได้นะฮะ
ตำรวจส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่หาหลักฐานเพิ่มเติมนะฮะ
แล้วก็จะต้องเรียกตัวยาดแล้วก็เพื่อนผู้เสียชีวิต
ที่เคยตั้งวงกินเหล้ามาสอบปากคำนะครับ
ว่าจะมีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับการเสียชีวิตหรือไม่
ส่วนศพมอบให้กู้ภัยส่งไปโรงพยาบาลในการตรวจสอบ
แพทย์นิติเวชผ่าพิสูจน์แล้วนี่ก็มาตั้งบำเพ็ญกุศลไว้แบบนี้นะครับ
สะเทือนขวัญนะ นะหาจิ๊กซอให้เจอว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะในช่วงเวลานั้นนะคะ
แล้วก็มาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงในโอ่ง ของบ้านญาติค่ะใช่ครับ